วันนี้คุณสุภาพจะมาพูดถึงเรื่องของพักการเมืองที่ตั้งขึ้นมาใหม่
ว่าจุดยืนของเขาในการสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย
ดูจริงแล้วมันต้องมองตรงไหนอะไรยังไงกันบ้าง
ติดตามในขีดเส้นใต้การเมืองไทยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขีดเส้นใต้การเมืองวันเสาร์นี้
ขอจับประเด็นไปที่พักการเมืองเกิดใหม่หน่อยครับ
แน่นอนครับพักการเมืองเกิดใหม่จากนี้ไปต้องแสดงท่าทีและจุดยืน
ระหว่างต่อต้าน
การสืบทอดอำนาจคอสช และสนับสนุนให้คอสชสืบทอดอำนาจ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ผมได้สัมภาษณ์พูดคุยกับพรรคการเมืองเกิดใหม่
สองพักซึ่งมีจุดยืนต่างกันมาก
พักที่หนึ่ง พรรคประชาชนปฏิรูป
ผมได้สัมภาษณ์คุณภัยบูลนิติตะวันไว้
ตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าพักแล้ว
มาเปิดให้ฟังอีกทีนึงว่า
คุณภัยบูลนิติตะวัน มีทัศนะท่าทีและจุดยืนเรื่องนี้ยังไง

เขาต้องการที่จะเอาคนที่มาจากการเลือกตั้ง
เป็นภาคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย
เขาป้องกันไม่ให้คนนอกคนที่มาจากการยึดอำนาจ

แล้วนี่คุณภัยบูลนอกจากนอกจากไม่ไม่ช่วยเขาแล้วนะ

เขาก็บอกว่าการเลือกตั้งนั้นเป็นการเลือกสอสอ
ไม่ใช่เป็นการเลือกนายกโดยตรง

แต่ว่าเขามีปรัชญาอยู่ว่าสสนายกต้องมาจากสส.

คุณก็ต้องเลือกคนที่อยู่ในพักคุณสิ
แล้วคุณก็ต้องผมก็จะถาม
แล้วตกลงพวกท่านทั้งสองพักเนี่ย

ท่านจะสนับสนุนคนอีกบัญชีพักหนึ่งหรือไม่เป็นนายก
เขาต้องเคารพว่าพักนั้นได้เสียงมากกว่า
แปลว่าประชาชนมีฉันธานุมัติให้มามากกว่า
เขาก็ยอมสิแต่อย่างน้อยก็มาจากการเลือกตั้งอะ

ให้เขาบอกกับประชาชนตรงๆว่า
ถ้าเขาเสียงไม่พอเขาก็จะไปรวมกับอีกพักนึง
พักที่หนึ่งพักที่สองจะรวมกันแต่งงานกันตั้งรัฐบาลขึ้น
ประชาชนถ้าเขาเห็นด้วยเขาจะได้สนับสนุนให้เสียงถล่มทลาย
จะได้สองพักรวมกันเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง
แต่ถ้าประชาชนเขาไม่เห็นด้วย
เขาก็จะได้ตัดสินใจอย่างหนึ่งอย่างใดไป
อย่างนี้เป็นวิธีการที่เปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้
เหมือนผมก็ทำผมก็บอกว่าผมจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
ในฐานะผมมีความมีเงื่อนไขนะ
ในฐานะท่านต้องเป็นคนกลางนะฮะ
ท่านต้องไม่มีชื่อไปอยู่ในบัญชีพักการเมืองไหนทั้งสิ้น
ท่านต้องวางตัวเป็นกลางเป็นคนกลาง
ถ้าท่านเล่นไปเป็นสมาชิกพักไหนหรือไปอยู่ในบัญชีรายชื่อ
เป็นนายกของพักไหนนั้นท่านก็ไม่ได้เป็นกลาง
ก็ไม่ได้เข้าข่ายที่ผมอยากจะสนับสนุนนะฮะ
แต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่สนับสนุนคนอยู่ในบัญชีพักการเมืองอื่นทั้งสิ้นด้วย
ซึ่งใครเห็นด้วยกับผมก็มาสินะฮะ
ดังนั้นผมก็ประกาศออกไปแล้วก็สิ่งที่สำคัญ
พรรคใหญ่ทั้งหลายนะฮะที่ท่านคุยว่าประชาธิปไตย
ท่านคุยว่าท่านมาจากประชาชนทั้งหลาย
ท่านก็อย่าไปโกหกประชาชน ท่านก็พูดตรงๆว่าอย่างนี้
ไม่ใช่ไปบอกกับประชาชนว่าเราจะไม่รวมกันเราจะไม่ทำเราจะอย่างนั้นอย่างนี้
นะปฏิเสธหมดแต่พอหลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้ว
ไปคุยกันแล้วไปรวมกันทีหลัง อย่างนั้นเท่ากับเป็นการอ่าอ่าอ่า
ไม่เคารพต่อประชาชนปกปิดข้อเท็จจริงกับประชาชนนี่
นี่หลังจากประกาศ ชูคุณพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยนะ
นายกคนกลางนะ นายกคนกลางเนี่ยนะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี้ยังมีการติดต่ออะไรมาจากฝ่ายผู้มีอำนาจกับคุณภัยบูลอะไรไหม
ไม่มีฮะแล้วผมก็ไม่ติดต่อด้วยแล้วผมคิดว่าไม่ควรจะคุย
เพราะว่ามันจะทำให้เกิดลักษณะเดี๋ยวเป็นการสมคบคิด
คุณภัยบูลเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเป็นแกนนำของพรรคทหารหรือเปล่า
ไม่ใช่แกนนำพรรคทหารนะเป็นแกนนำคนที่เห็นตรงกันว่า
การเมืองในหลังเลือกตั้งแล้วมันยังจะต้องมีช่วงเปลี่ยนผ่าน
ไม่ใช่วิ่งไปสู่ระบบเต็มระบบอย่างสมบูรณ์
เรายังจำเป็นที่จะต้องให้มีระบบที่ผสมผสานกัน
ก็คืออยากจะให้นายกยังเป็นนายกคนกลางอยู่
ไม่ใช่เป็นนายกที่มาจากพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่ง
ยังไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันจะสร้างปัญหา
กลับไปสู่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมอีก
ไม่ว่าพักจะรวมกันยังไงก็ตามมีแต่นักการเมืองมาจากพักการเมืองทั้งหลาย
รวมกันอยู่อย่างนั้นแล้วตั้งเป็นรัฐบาล

ดังนั้นเราอยากจะให้นายกคนกลางมาอยู่สักอีกช่วงสี่ปี
โดยที่มีพักการเมืองทั้งหลายก็เข้ามาร่วมกันนะ
มีสภาผู้แทนราษฎรแล้วพรรคการเมืองก็ส่งคนมาเป็นรัฐมนตรี
เป็นคณะรัฐมนตรีที่มาจาก พรรคการเมืองทั้งหลาย
แล้วก็มีนายกรัฐมนตรีที่มาจากคนกลาง
มันช่วงเปลี่ยนผ่านเท่านั้น มันจะเป็นทางที่ดีที่สุด
จะทำให้บ้านเมืองสงบแล้วก็เดินหน้าทางเศรษฐกิจเดินหน้าต่าง

มาอีกพักหนึ่งชื่อว่าพักเสรีรวมไทย
คนที่เป็นหัวหน้าพรรคชื่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับ
ได้ให้สัมภาษณ์พูดคุยกับผมถึงท่าทีจุดยืนของพรรค เสรีรวมไทยเหมือนกัน

เห็นปัญหาหรือยังว่ามันไปได้ไหมพักเรา
ตอนนี้ปัญหาเยอะแยะหมดหลังจากที่กรรมการร่างรัฐมนูล
ร่างกฎหมายลูกออกมาอะไรต่างนะฮะพูดง่ายปัญหาตั้งแต่รัฐมนูลเลย
ที่กำหนดให้มีสวสองร้อยห้าสิบเนี่ยนี่ก็เอาเปรียบนักการเมืองแล้วใช่ไหม
มีประเด็นอื่นเยอะแล้วกฎหมายลูกออกมาเนี่ยนะ
รับไม่ค่อยได้เลยแต่ว่าเราไม่มีอำนาจเนี่ย
เราก็ต้องจำต้องยอมรับนี่คือสร้างปัญหามากเลย
คือ ปัญหาของรัฐธรรมนูญที่ออกมาอย่างนี้เขาวิเคราะห์ตรงกันหมดตอนนี้ ถูกไหมฮะฮะฮะ
ต้องมีรัฐบาลที่มาจากผู้มีอำนาจปัจจุบันแน่ สี่ห้า ปีแรกเนี่ยนะ
เพราะมีสวเป็นตัวช่วยนี่ สส ยกมือกันเท่าไหร่ก็ไม่ได้
ที่ผมถามว่าสสที่เลือกเข้ามาเนี่ย คุณเข้ามาเลือกมาเพื่ออะไรล่ะ อ่า
คุณมาเริ่มมาร่วมประเด็จการคุณเพื่อประชาธิปไตย
ถ้าคุณเพื่อประชาธิปไตยใช่ไหมคุณถึงเลือกลงเป็นตัวแทนใช่ไหม

อ้าวก็ก็ก็ ก็สว คือสสเนี่ยมันต้องแตกอยู่แล้วถูกไหม ใช่ไหม
ก็สสเฮงซวยดิพวกนั้นใช่ไหมในเมื่อให้ประชาชนเลือกตั้งมา

ที่ผมกำลังจะถามผมจะถามว่าบุคลิกของพลเอกเสรีที่ดูในไลน์ในเลย
อยู่เหมือนคนอยู่คนละฝั่งคนละฝากกับผู้มีอำนาจปัจจุบัน

ยึดถือหลักกฎกติกาของบ้านเมืองเป็นสำคัญ
เมื่อมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระศัตริย์เป็นประมุข
เราก็ต้องลงสู่การเลือกตั้งไง ไม่ไปปล้นเข้ามา ฮะ
เมื่อไปสู่การเลือกตั้งแล้วก็ต้องให้ประชาชนเลือกได้แค่ไหนก็แค่นั้น
แต่ก็ต้องอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย ถ้าผมจะรวมผมก็จะรวมฝ่ายประชาธิปไตย อ่า
แต่ว่าเป็นฝ่ายค้านนะ ไม่เอาเผด็จการค้านก็ค้านที่
ประชาชนก็เลือกให้ผมมาทำงานก็ไม่ได้บอกให้เป็นค้านในรัฐบาล

แต่ผมเนี่ยฝ่ายประชาธิปไตยแต่ผมไม่เรืองกับรวมกับเผด็จการเด็ดขาด

นี่เขียนรัฐมนูลยังไม่ชอบแล้วเลย
ผมก็ค้านรัฐบูลฉบับนี้

แล้วก็เอาเอาเจียมเนื้อเจียมตัวเลยนะได้กระทรวงกระทรวงเดียว
บริหารกระทรวงสักกระทรวงหนึ่ง
บุคลิกของพลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทเนี่ย
นั่งดูดูกระทรวงแล้วถนัดที่จะทำกระทรวงอะไร
บริหารกระทรวงอะไรแล้วบอกว่านี่แหละ จะทำผลงานให้ดู
ผมคิดว่าถ้าตามกฎหมายเก่าเนี่ยนะ น่าจะได้สักกระทรวงหนึ่ง
ถ้ากระทรวงเกี่ยวกับความมั่นคงผมจะรับผิดชอบเอง
มหาดไทยอะไรเงี้ยนะ อ่า อ่า อ่าอ่า เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ย มหาดไทยตำรวจทหารทหารอะไรเนี่ยนะ ฮะแ ต่ถ้าเป็นกระทรวงอื่นก็ให้น้องๆนุ่งๆเขาดูแลกันไป ผมไม่จำเป็นนะจะต้องอะไรหนึ่งก็ต้องผม สองก็ผม อืมอืมฮะ
กับคนนู้นคนนี้ ไม่ จำเป็น อ่าอันนี้ ใหม่ อ่า อ่า เอออัน นี้ อันนี้ตั้งบทสได้กระทรวงเดียวแ ต่ถ้ารัฐธรรมนูญใหม่ รัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยทุก คะแนนมีปัญหามีความหมาย ส่งไปหลายๆเขตแล้วเก็บเกี่ยวคะแนนมา

ผมคิดคิดว่ายังต่ำผมได้ห้าล้านนะ

ล้านเสียงไปเอามาจากไหนตั้ง๕ล้าน

แล้วเสรีพิสุทธิ์ไม่ได้ห้าล้านได้ไง

คุณชูวิทย์ยังได้ตั้งล้านหนึ่งเก้าแสนเก้าน่ะ

ครับและนี่คือสองพักสองมุม

ใครจะมีนโยบายอะไรก็ว่ากันไปเถอะ
แต่ว่าจุดยืนที่ทุกพักจะต้องแสดงก็คือว่า
เอาด้วยหรือไม่เอาด้วย
กับการสืบทอดอำนาจ
หรือเอาด้วยกับไม่เอาด้วย
ที่พลเอกประยุทธ์จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อ

และนี่คือขีดเส้นใต้การเมือง

โปรดติดตามตอนต่อไป